งวดเดียวผมสามสิบล้านสองงวด
อันนี้ไม่งงนะคะงงไหมจะงงอีกไหม

กรณีของกวนคุณป้าที่เป็นเพื่อนกัน
ตอนนี้ก็แตกวงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ

กองปราบไปจับป้าติ้นกับป้าเล็ก

กล่าวหากลั่นแกล้งป้าดาเขา

ยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไป
ตอนที่ซื้อพร้อมกันเมื่อ๑เมษายน๒๕๕๙

เขตสะพานสูงกรุงเทพ
ป้าติ้นก็ปฏิเสธข้อกล่าวหา
นำตัวฝากขังได้รับประกันตัวเรียบร้อยแล้ว

ก็คือคดีที่ป้าติ้น

ว่าป้าติ๋วเนี่ยไปยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่๑

ที่ว่าถูกสองงวดซ้อนเนี่ยนะ

ไปซื้อหวยด้วยกันกับป้าติ้น

ซื้อด้วยกันแล้วถูก๑เมษาหก๐

ที่คำชโนธก็ตกลง

เรื่องแจ้งความเท็จกันแกล้งกล่าวหาเขานะครับ

ป้าติ้นวัยห้าสิบสามปี

จังหวัดอุดรธานีเลยต้องมาที่กองปราบอีกรอบหนึ่ง
มามอบตัวหลังถูกออกหมายจับ

คดีที่เกี่ยวข้องกับรางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหาทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ติ้นบอกว่าหลังจากได้รับการประกันตัว
จากศาลจังหวัดมีนบุรีเมื่อวานนี้

ยืนยันว่าเป็นผู้ถูก

จากนี้เดี๋ยวจะไปดำเนินคดีกับกับป้าติ๋วนะ
จะแจ้งความกลับป้าติ๋วคู่กรณีในข้อหายักยอกทรัพย์ให้ถึงที่สุดเลย
โดยวันนี้ได้เตรียมหลักทรัพย์มายื่นขอประกันตัวเป็นเงินสดสองแสนบาท

มันมันไม่ใช่ไง คือเรามอบตัวตลอดไม่ให้จำเป็นต้องไปรวบตัวหรืออะไรเลย แค่โทรบอกเราก็มาอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว แต่นี่ไปบอกว่าโหหนีกำลังจะหนีโอ้โหสุดยอด คือแบบบางทีมันเราเสียหายเนาะพูดถึงอะ โอเค

รองสารวัตรสอบสวนกองบังคับการกองปราบรามระบุว่า
กองปราบได้รับการประสานจากนางเรวดีว่าจะมามอบตัว
ก็เลยจัดเตรียมเอกสารตามขั้นตอนเอาไว้

ก็รวบรวมเอกสารคุมตัวไปยื่นฝากขังที่สารอาญารัชดาเป็นเวลาสิบสองวัน
ตั้งแต่สองพฤษภาคมถึงสิบสามพฤษภาคม
ขอฝากขังระหว่างดำเนินคดีเพราะว่า
คดีของป้าติ้นเนี่ยที่เกิดขึ้นกับป้าติ๋วต้องสอบพยานเพิ่มอีกหกปาก
รอผลการตรวจพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรด้วย
โดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเกรงว่าจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไปข่มขู่พยาน
แต่ว่าที่สุดแล้วนะครับ ศาลท่านก็พิจารณาคำร้อง แล้วก็สอบถามผู้ต้องหานะครับ
เรื่องการยื่นเรื่องคำร้องขอประกันตัวนะครับ
ซึ่งทางนางเรวดีก็ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินสด
ขอประกันตัวไปสารก็มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวได้
ด้วยราคาวงเงินหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาท อืม ครบถ้วน สามสิบ ล้านทั้งหลาย อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ